ศึกบางบอนสงสัยจะไม่จบลงง่ายๆนะคะ
คุณไอซ์รัชนกสสบางบอนจากพักเก้าไกล
กับอดีตสอสอในพื้นที่หลายสมัยอย่างคุณวันอยู่บำรุง

เหมือนกับเริ่มต้นตรงที่คุณไอซ์ถูกถ่ายภาพท่านั่งในสภา
แล้วคนก็วิจารณ์ว่านั่งเหมาะสมหรือไม่อย่างไรท่านี้
คุณไอก็ตอบโต้แล้วเหมือนกับมีจังหวะที่ตอบโต้ไปที่
ไม่รู้ใช่คุณวันหรือเปล่าที่เอาสติ๊กเกอร์ไปติดที่โต๊ะอาหารในสภา
ไปกลางใส่พี่ที่เสิร์ฟอาหารในโรงอาหารที่สภาอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันเป็นภาพนี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวลองดูภาพนี้ที่เป็นข่าวล่าสุด
ก็คือภาพเสื้อของคุณไอซ์อะนี่ต้องขอเบลอที่คำพูดที่เสื้อนะคะ
คุณไอซ์รัชนกศรีนอกสสกรุงเทพบางบอนจอมทองหนองแขมจากก้าวไกล
รูปนี้ อยู่ในทวิตเตอร์นะคะรัชนกศรีนอกมีข้อความว่า
ทำงานที่สภาต้องรบกวนน้องรัชนกแต่งตัวเรียบร้อยนิดนึงค่ะ

ภาพแรกเนี่ยใส่สูตรทับอยู่ก็อาจจะไม่ได้เห็นคำพูดที่หน้าอกเสื้อ
ภาพที่สองเปิดเสื้อเลยก็อาจจะเป็นคำพูดที่
เป็นคำหยาบพูดกันตรงแบบนี้นะคะ อ๋อครับ
ทีนี้รูปนี้มันเป็นประเด็นนะคะคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
คนก็ถามถึงความเหมาะสม รูปนี้โพสต์เอาไว้ สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาที สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสี่เหรอคะอืม
คนก็หยิบยกมาพูดถึงกันคุณวันอยู่บำรุงอดีตสสเขตเดียวกันเนี่ยค่ะ
ก็ไปโพสต์ไว้ในเพจที่คุณไอซ์ไปคอมเมนต์หลังจากที่โพสต์เฟซบุ๊คว่า
ถูกลูกน้องคุณวันเอาภาพท่านั่งของเธอไปเผยแพร่อะไรแบบนี้
คุณไอซ์ก็พยายามจะชี้แจงว่าไอ้รูปท่านั่งเนี่ยเธอนั่งเฉย
ไม่ได้หลับไม่ได้ดูหนังโป๊ะแล้วก็โต้กลับเรื่องของสติ๊กเกอร์
ไปติดที่โต๊ะอาหารใช่ไหมคะอย่างที่มิวเล่าไป
ไอ้เรื่องสติ๊กเกอร์ขอชี้แจงนิดนึงจากคุณวัน คุณวันบอกว่าสติ๊กเกอร์ที่พูดถึงคือสติ๊กเกอร์ใจถึงพึ่งได้ ผมขายและแจก พนักงานที่สภาเขาเป็น เอฟ ซี เขาเอาไปติดเอง แล้วควรถอนคำพูดด้วยนะที่หาว่าไปกร่างกับน้องๆพนักงานเสิร์ฟ
น้องที่เสิร์ฟอาหารเขาเป็นแฟนคลับผมมาถ่ายรูปกับผมไปถามดูได้เลย
คุณผู้ชมคะก็ดูเหมือนว่าไม่รู้จะจบลงหรือไม่อย่างไร
สำหรับศึกบางบอนนะคะเพราะว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรใดเพิ่มเติม
ทีนี้ค่ะประเด็นท่านั่งคุณไอซ์ออกมาขอโทษประชาชนแล้วนะคะ
ก็บอกว่ามันเป็นมุมกล้องที่ทางพักตรงกันข้ามตั้งใจถ่ายเหมือนแบบจะดิสเครดิตเธอหรือเปล่า
บอกนั่งหาข้อมูล แล้วก็ชี้แจงเพิ่มเติมในลักษณะที่ว่า ครับ
รัฐสภาก็ไม่ได้มีระเบียบข้อบังคับในเรื่องนี้สักหน่อย
ทีนี้ค่ะคุณไอซ์เขามองว่าถ้าตัวเองมีข้อบกพร่องหรือไม่เหมาะสมการเลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนตัดสินใจเองก็แล้วกันนะคะทีนี้ค่ะส่วนที่คุณไอซ์บอกว่ามีคนส่งข้อความไปขู่เนี่ยค่ะคุณวันก็ชี้แจงแล้วเหมือนกัน
ว่าขอย้ำอีกครั้งว่าคนที่ส่งข้อความไปไม่ใช่ลูกน้องของคุณวันนะคะ
ก็เหมือนกับว่าคนที่โพสต์เขาก็ยอมรับแล้วว่า
เขาตั้งใจโพสต์เพื่อที่จะตำหนิคุณไอซ์ในลักษณะที่ว่านั่งแบบนี้ในสภาไม่เหมาะสม
ส่วนการขู่ฆ่าเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะคะแล้วเหมือนกับจะฟ้องกลับคุณไอซ์ด้วยใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะก็มีการลบโพสต์ลบอะไรไปแล้วทีเนี้ยทีมข่าวของเราก็พยายามตรวจสอบดูว่า
ทั้งคู่ตอบโต้อะไรกันอีกหรือไม่อย่างไรเพราะเรื่องมันยาวเนอะที่ เล่ามา เผ็ด ร้อนมาอย่าง
ต่อเนื่อง เลยครับ คือโต้กันไปโต้กันมาแต่ล่าสุดวันหยุดเหมือนกับว่าทั้งคู่เขาก็ทำหน้าที่ในการพบปะประชาชน
รับฟังปัญหาเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
ต่างฝ่ายต่างก็มีแฟนคลับของตัวเองต่างฝ่ายต่างก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจค่ะ